อันนี้คุณแจ๊กกะลีนบอกนะคะแจ๊กกะลีนบอก
คุณเกรทวรินทรนะคะบอกเลยนะคะจะผ่านมากี่ปีนะคะพี่แจ๊กรีนไปพิสูจน์มาแล้วกล้ามเขาแน่นเหมือนเดิม

แล้ววันแถลงข่าวฟุตบอลช่องสามนะคะเราก็ไปพิสูจน์มาแล้วค่ะ

ฉันก็แบบว่าเอามือไปกระแทกกระแทกไหล่เขานิดนึง
ผู้ ชมก็เลยใช่ค่ะก็เลยอดถามไม่ได้นะคะถึงเคล็ดลับความหล่อเข้มสไตล์หนุ่มดำแดดสเปคสาวแจ็คกี้เนี่ยค่ะซึ่งเจ้าตัวบอกว่าก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็คือเข้าฟิตเนสค่ะนี่ค่ะหน้าจอเลยจ้ะนี่ แค่ไหล่เนาะ
ค่ะเตะฟุตบอลดูแลเรื่องอาหารการกินนิดหน่อย นอกนั้นก็ปล่อยจอยตามสไตล์หนุ่มโสดค่ะ
แต่ถามว่าโสดแล้วเหงาไหมเกรทก็เลยหยิบเพลงของพี่เสกโลโซมาร้องนะคะ
บอกว่าไม่ต้องห่วงฉันนี่อยู่ได้
เพราะชีวิตเกรทยังสดใสเหมือนเดิมจ้า
แต่พูดไปมีแบบว่ามีเศร้าๆนะ ไปดูอาการหน่อยค่ะ เอาเหรอเหงาเหงาเหรอ แต่ว่า
แต่ก็โอเคอยู่สดใสก็แบบเฮ้ยได้นะ

แต่ว่าแต่ว่าอยาก เริ่มเป็นห่วงแบบรุนแรง
ไม่ต้องเป็นห่วงก็อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าแบบ

เรามีความสุขแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้

ขอบคุณทุกกำลังใจและความเป็นห่วงครับ
จริงพี่เกรทเขาเพื่อนเยอะมาก
แล้วกิจกรรมเขาก็เยอะเอาช่วงไหนไปเหงาล่ะ

เออนะคะนอกจากเป็นแฟนคลับพี่เกรทแล้ว
ยังเป็นแฟนคลับน้องแมวเขาด้วย ใช่

เริ่มแบบว่ากอดเข่านั่งคูละ
หรือว่าจริงแล้วลึกแอบเหงา
แต่ว่าต้องแสดงออกแบบว่ากล้าวจิตกล้าวใจ

ไม่ต้องเหงาไม่ต้องเหงามีแม่กุ้งเป็นเพื่อนอยู่แล้ว